ประมาณห้าโมงเย็นที่ได้รับแจ้งเหตุต้องบอกว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
หมู่หกตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะ คือจะมี
ทั้งคนเจ็บแล้วก็คนที่เสียชีวิตนะครับผู้ที่เสียชีวิตอยู่
ในห้องครัวนะฮะ ห้องครัวในตัวบ้าน ชื่อนางสาวรัฐคณิสรจารุพัฒน์
กิติโชธอายุห้าสิบหกปีเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนบริษัทแห่งหนึ่ง
ที่ทำเกี่ยวกับพวกโครงข่ายอินเทอร์เน็ตนะฮะเสียชีวิตอยู่แถวอ่างล้างจาน
สภาพศพนี่คือนอนหงายนะฮะสวมเสื้อยืดสีแดง แล้วสวมกางเกงขาสั้นนะครับ
มีบาดแผลหลายแห่งทั่วร่างกายนะครับ นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่มีคนบาดเจ็บ
อีกหนึ่งคนนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ที่บริเวณข้างกำแพงบ้านนะฮะ
ชื่อว่านายรุจิภาษณ์โชธรรมอายุยี่สิบสองปีนะครับ คือนายรุจิภาสเนี่ย
ถูกคนร้ายใช้เชือกมัดมือแล้วเลือดท่วมตัวไปหมดมีบาดแผลที่กกหูซ้ายที่ไทยทอยด้วย
แล้วที่แผ่นหลังเนี่ยมีบาดแผลเหมือนถูกของมีคมด้วย นายจะนายรุจิภาสนะขออภัยนายรุจิภาสนะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปนะฮะ
ส่วนผู้ตายเนี่ยอยู่ที่ห้องครัวในตัวบ้าน ตำรวจตั้งปมก่อเหตุเอาไว้สองประเด็นนะครับ
หนึ่งก็คือเรื่องส่วนตัวความขัดแย้งส่วนตัวหรือไม่ก็สองคือเรื่องชิงทรัพย์
เนื่องจากสร้อยคอทองคำของผู้ตายนางสาวรัฐคณิสร หายไปเป็นสร้อยคอน้ำหนักสองบาท
แล้วก็มีสร้อยคอทองคำของคนเจ็บอีกสองบาทด้วยที่หายไป
แฟนของผู้ตายนะฮะชื่อนางสาวคณิตถาอายุห้าสิบหกปีนะครับ
คือทางผู้ตายเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับสาวหล่อนะครับส่วนแฟนสาวของผู้ตายเนี่ย
บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าถ้าใครจับคนร้ายได้นะ ให้เงินรางวัลนำจับหนึ่งแสนบาท
โอ้โหนี่ฮะเสียชีวิตหนึ่งเจ็บหนึ่งนะฮะแล้วสร้อยคอทองคำหายไปทั้งคนเจ็บแล้วก็คนตายเลยนะครับ
ทางตำรวจนะครับบอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะต้องไล่เก็บข้อมูล
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทุกจุดก่อนทั้งในตัวบ้านแล้วก็พื้นที่รอบนอกบ้าน
แล้วก็เส้นทางต่างต่างใกล้เคียงนะครับ คือคาดว่าคนร้ายเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่าสองคนนะ
เพราะว่าเนี่ยทำร้ายถึงสองคนคนหนึ่งเสียชีวิตคนหนึ่งบาดเจ็บ
แล้วสร้อยคอทองคำเนี่ยหายไปด้วยทั้งสองคนนะฮะ และเชื่อว่ายังหนีไปไหนได้ไม่ไกลนะฮะ
อันนี้ที่เป็นข้อมูลที่ตำรวจบอกเอาไว้นะครับ
ตอนที่หนูเห็นน้องคือน้องน้องมานอนอยู่ตรงนี้แล้วแล้วถูกแขนผูกแขนไอ้นี่ไว้คือน้องเรียกหนูใช่น้องเรียกว่าพี่ช่วยด้วย

หนูก็เลยเปิดประตูจากห้องห้องที่ทำงานพวกหนูเปิดออกมาดู
ก็ยังได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นคนแต่ก็เห็นกิ่งไม้ขยมอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวเราติดตามให้ต่อนะฮะว่าคนเจ็บคนตายเองเนี่ย
เขาอาจจะโดนก่อเหตุพร้อมกันแล้วคนเจ็บเขาพยายามหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านหรือเปล่า